นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุ
ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊ก
เขาเขียนข้างรถว่ารถมหาสนุก
ออใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก
สีสันมันดูน่าสนุก นั่นแหละรถมหาสนุก
มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก
สีสันมันดูน่าสนุก นั่นแหละรถมหาสนุก

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ

ต้อนรับเข้าสู่รายการรถมหา สนุ ก รถมหาสนุก
คุณผู้ชมครับรถมหาสนุกของเราคันนี้นะครับ
จะเดินทางไปทุกที่ทั่วประเทศเลยนะครับ
ไปกับดารามหาสนุกคนโปรดของคุณเลยนะครับ

แล้วทายกันว่าใครคือตัวจริงครับ

นี่พี่อ๋อถ้าพี่จะพาลูกกับเมียพี่ไปเที่ยวนะ

เป็นโครงการที่พัฒนาและปรับปรุงแม่น้ำค่ะ อ๋อ
เป็นการพัฒนาและปรับปรุงแหล่งน้ำแม่น้ำ
ให้กลับมาอยู่ในสภาพดีแล้วทำเป็นที่ท่องเที่ยวด้วยเฮ้ยใช่

ตอนนี้ได้จัดสร้างองค์เจ้าแม่กวนอิม

คือเขาแกะสลักมาจากช่างจากประเทศจีนเลย

องค์ขนาด ใหญ่ สูงสี่ สิบห้าเมตรเลยเหรอ?องค์ ขนาดใหญ่

ของจังหวัดนครสวรรค์ด้วยค่ะโอ้

แต่วันนี้นะฮะรถมหาสนุกของเรานะครับก็ปักหลักอยู่กันที่

ที่แล้ว คือมา ร้องเพลงเงี้ยเหรอครับ ครับผมมา เล่น ครับ

และสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กับตรุษจีนของนครสวรรค์ก็คือเรื่องของการเชิดสิงโต

อายุเขาเป็นร้อยปีแล้วนะครับวันนี้อ๋อเลยเชิญพี่ๆทั้งสามท่านมาเพื่อตามหากันว่าใครคือคนเชิดสิงโตตัวจริง ช่วงล้วงลับ
คือปริศนามหาสนุกตัวจริง
ด้านหน้าของทุกท่านจะมีป้ายหมายเลขหนึ่ง สอง สามอยู่นะครับ
ครับ และในการตอบคำถามตัวจริงอาจจะมีเพียงหนึ่งคน
ตัวจริงอาจจะมีสองคน ตัวจริงอาจจะมีสามคนก็ได้ หรือ ค่ะ
ตัวจริงอาจจะไม่มีเลยก็ได้ เพราะเราต้องการเพียงหนึ่งท่านเท่านั้น อ้าว

สนบาท แต่วันนี้นะคะพี่ออเราพิเศษนิดนึง ค่ะ ยังไง ยังไงยังไง
เพราะว่าการเชิดสิงโตนี่เขาเชิดคนเดียวไม่ได้ใช่ไหมคะ
จะต้องมีหัวแล้วก็ต้องมีท้าย

เพราะฉะนั้นปริศนามหาสนุกของเราในวันนี้มากันเป็นคู่ค่ะ

เชิญ นี่สวัสดีค่ะ

สวัสดีครับ ผม ข้าบดีกฤษณปานี เออสวัสดี

สวัสดีครับ ผมชื่อนายอมฤตคงคาหลวง

สวัสดีครับผมวรพงศ์ระคังหนอนครับ

อันนี้ก็คือเป็นสามคู่ทั้งหมด

ครับ ค่ะ อย่างเวลาเราเชิดสิงโตเนี่ยจะมีหัวกระท้าย ครับ

ไม่ใช่แนวของฉัน
แต่พี่ออคะ หนูเนี่ยรู้มาว่าคนครับ

สิงโตเนี่ยเขาต้องมีร่างกายที่แข็งแรงกำยำ
อะทีมที่สามเปิดแล้วโชว์ซิกแพคหน่อย

เป็นไง เออ พี่ ใช้ใช้เวลาปั้นซิกแพคนานไหมคะ? มันรอย รองเท้า
ก็ไม่มีอะไรมากครับเข้าฟิตเนสแล้วก็กินมังครับ

กูเลือกเบอร์สามกูเลือกเบอร์สาม
ยังยังยังยังใจ

เพราะเดี๋ยวจากนี้ผมจะให้คุณได้มีโอกาสถามเขาตั้ง สาม ทีมแล้วนะคร
ในช่วงล้วงลับมหาสนุกเรามีเวลาให้สามนาที
ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับพี่

เป็นแล้วเคยเล่นเป็นหัวมาก่อนใช่ไหม เคยครับ
ได้ครับ ตอนอายุสิบเจ็ดครับ ตอนอายุเท่าไหร่

คนที่เป็นหัวกับคนที่เป็นหางเนี่ยอะไรที่
อะไรสำคัญที่สุดคะในการแบ่งว่าใครอยู่หัวหรืออยู่ท้าย?

อยู่ที่ความแข็งแรง ใช่ครับ อ๋ออยู่ที่ความแข็งแรง
ท่าบังคับเชิดสิงโตครับท่าไหนเป็นท่าบังคับมีไหมครับ
ถามคู่หนึ่ง ครับผม คู่ที่หนึ่ง
เริ่มจากการฝึกยืนแล้วก็การเดินครับ
ยืน ก้าวปุ๊บยืนแล้วเดินเลย

มีตัวอย่างมีตัวอย่างตัวอย่างนิดนึง ได้ครับได้ครับ ก็จะก็จะเป็นการจับอย่างนี้ครับแล้วก็ย่อแล้วก็จะเป็นการเดินแล้วก็สะบัด นี่ครับ แรกแล้วแรกแล้ว อ๋อ นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อย พอย่อปุ๊บพอย่อปุ๊บโอ้ยเด้นางสมัง คนละอย่างครับ พอพอพี่ร้องเพลงนี้ปุ๊บอันนี้บอกโอ้คนละอย่างบะเมนบะเมน ผมเบอร์สามเนี่ยผมช
อบมากอะ คุณเล่นมากี่ปีแล้วครับ? ค่ะ
ขอถามเบอร์สามท้ายค่ะ

เฮ้ย เฮ้ยพอพอพอพอ เฮ้ย

คุณแซคมีอะไรจะถามไหมครับ พี่ฝนพี่ฝน ถามถาม

หัวสิงโตที่เชิดเนี่ยส่วน ไหนที่เป็นส่วนที่กระดิกได้คะ? ค่ะ
ถามหัวหรือท้ายคะ ถามหัวค่ะ ถามหัว
มีหูตา ปากครับผม

หูตาแล้วก็ปาก

หน้าที่หางนะครับมีหน้าที่คอยตามหัวครับ
แล้วก็ช่วยช่วยหัวเป็นบางทีครับ
ในการยกเชิดอะไรอย่างนี้

ฝึกสิงโตเริ่มจากตรงไหนก่อน
คงเริ่มจากเดินหางอะครับจากจากหางก่อน

ดินหางหัวก็ลากไปเลยใช่ไหมคะ ใช่ใช่ครับ

เดินหางคือเดินหางหมายถึงว่าคนที่เป็นท้ายถูกไหมครับ

หัวหรือท้ายก็ได้ ตอบตอบด้วยกันก็ได้ยกเบา

สิ่งที่กลัวที่สุดตอนเชิดสิงโตคืออะไรครับ

เฮ้ยกลัวไม่ได้อ่างเปา ใช่ครับ โอ้ คุณเอาคุณยิ่งยง ถามถาม ถามเบอร์หนึ่งหัว ค่ะ ถาม ค่ะ ถามใครก็ได้ ผู้หญิงเชิดสิงโตได้ไหม ผู้หญิง ถามเอาตอบเบอร์สามเบอร์สามตอบ เชิดสิงโตได้ไหม เบอร์สาม อ่าไม่ได้ครับ ถ้าทางสมาคมของเราก็

ไม่ยอมให้ผู้หญิงมาเชิญเป็นเป็นกฎของเราเลยครับกฎของสมาคมเลยครับผม

ทำไมคุณไม่เลือกหมายเลขหนึ่ง อาจจะเป็นจริงก็ได้ เด็กสมัยเนี้ยครับผม

หมายเลขสามก็คือถ้าไม่แข็งแรงจริงไม่ผิวไหวจริง

ครับผม พี่ยิ่งยงอะ ผมเบอร์สามเนี่ยผมว่าท้ายเขามีความมั่นคง อ่า
ด้วยด้วยกำลังเท้ากำลังขาของเขา
คือหัวเขาเนี่ยตัวเบา ตัวเล็ก แล้วเบอร์หนึ่งก็เช่นกันเราชอบสองคู่นี้ อ่าตัวน้อย
แต่เบอร์สองที่เป็นหางก็ตันดีอยู่นะ ตัวตัน

รูปร่าง เดี๋ยวแล้วพี่ฝนไม่เอาเบอร์สามไปด้วยทำไมถึงเลือกหนึ่งสอง
ก็อย่างที่บอกว่า อ้วนนะที่นี้คือไม่ได้ว่าเขาจะเป็นครูสอนไม่ได้นะคะ อ้วน

มันก็ต้องต้องต้องก้มอย่างมากเลยต้องหัวก็จะเชิดใช่ไหมคะหาง
ที่จะต้องเหมือนก้มตลอดน่ะ มันควรจะ กลัวเขาจะไม่ไหว

ใช่ เมื่อกี้ที่ยกกันไปยังไม่เฉลยนะคะ
ว่าใครจะเป็นตัวจริงหรือว่าตัวปลอมนะคะ
ช่วงหน้าเรากลับมาเจอกันค่ะกับจับผิดมหาสนุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว

ทั้งสามจะต้องจับผิดปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลข
ที่จะมาให้ข้อมูลและแสดงความเชี่ยวชาญต่างๆ
รือหลอกก็ต้องคอยจับผิดกันดูว่าในรอบนี้ใคร

ครับ ตอนนี้

เดี๋ยวพิธีกรทั้งสองท่านจะถามให้เพื่อให้คุณดูว่าคนไหนคือนักเชิด

ของจังหวัดนครสวรรค์ตัวจริง คู่หมายเลขหนึ่งก่อน ครับ

เทพเจ้ากวนอูนะครับ คู่หมายเลขสองแล้วครับ

ทำท่าทางของการเชิดสิงโตให้คุณดู

ดนตรี

เหมือนมาเล่นงิ้วเลยนะเมื่อกี้ อ่า อีกที

ต้องใช้งี้ อ๋อ ผมขอโทษผมผิด อ๋อ

ทีพร้อมเริ่มครับ

ว่าไม่น่าใช่แล้วแหละ พี่ว่า

เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไม

เจอมันสองคนกำลังคุยกันอยู่

อะ

ท่า pose เวลาสิงโตอ๋อท่า เป็นกำลังใจไงไม่ต้องมี feel ครับ อ่าต้องมี feel อย่าหน้ามืดเชียว
ประสานเป็นไงประสานประสาน รถ รถ เออ เอางี้ไหมลองเอา หัวสิงโต เข้ามาเลยดีกว่าลองเลย เอาหัว จับ แมงดาไง ให้ ไฟจับแมงดาอยาก รู้ อยากดูค่ะ อยากดู
สิงโตมาเลย คู่ที่หนึ่งโชว์ก่อน

ทีนี้ในศาสตร์ของการโชว์สิงโตเนี่ยก็จะมีแบบโชว์เมาโชว์ง่วงโชว์กินผักอย่า

อันนี้เดี๋ยวเป็นแบบโชว์ง่วงถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
กำลัง ปรบมือ น่ารัก เบอร์สองนี่จะเป็นแบบ

กินผักเริ่มครับ ขาขาขา เข้ากัน โอ้โหประสานมาโอ้ กินเข้าไปแล้ว โอเค ชอบชอบชอบใครจะเลือกก็เลือกไป
จับตาดูคู่ที่สามอันนี้จะเป็นแบบโชว์เมาโชว์เมา
เรียกพลัง นี่

อัน นี้เป็นการโชว์ มันเล่นประสาน งานกันดีมาก

เออ เมาเมาเมายังเมา เมาเมาเมาเมา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ้วกอ้วกเมาอ้วกเมาอ้วก

แต่แซกนะ ต้องถามคุณแซคเลยคุณแซคทำไมยังเป็นเบอร์สอง

ยังพอได้อะ อย่างทีมที่สามก็เก่งเกิน สองใบ

เขาอาจจะแบบมาฉายแสงตอนสุดท้ายก็ได้
เลขหนึ่งเนี่ยก็อยากอยากเลือกนะเพียงแต่ว่า

นี่ เฮ้ย นี่ไงสอง
อบแล้วไงผมเชื่อพี่

แต่แรกแล้วว่าเป็นคนที่เล่นจริง

ว่า คำตอบของดาราทั้งสามท่านเนี่ย ค่ะ

นักเชิดสิงโตนครสวรรค์ตัวจริง

ปริศนามหาสนุกของเราได้ไปพักก่อนนะเชิญสามคู่ไปพักเลยครับ เอางี้ดีกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วง challenge มหาสนุก Challenge มหาสนุกในวันนี้เรา

ผู้โชคดีรับรางวัล สามพัน บาทครับ โอเค เพราะฉะนั้น challenge ในครั้งนี้นะครับของน้องถือว่าทำได้รับไปเลยครับ สามพัน บาท เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ธรรมดาเว้ยแข็งแรงมากเลย
ลมเพลมพัดร้องขับขานเป็นลำนำ
เรากลับเข้าสู่รายการโรศม่าสนุกนะคะ
และช่วงนี้คือช่วงโชว์ม่าสนุกค่ะ
ช่วงโชว์มหาสนุก ปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลข
จะออกมาโชว์ความสามารถพิเศษ ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์กันในรอบสุดท้าย

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง

พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้ว

เฮ้ยนี่น่าซื้อมาเล่นมาไอ้ตัวเนี้ย
ออกกำลังกาย

ไม่ธรรมดาเว้ยแข็งแรงมากเลย

เกี่ยวกับการเชิดสิงโตอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็อันนี้ผม

ฟอดฟอดฟอดฟอดเลยอะมันเหนื่อยมากมันเหนื่อยมากอะ

ครับ เดี๋ยวคุณดูดีกว่า คู่นี้ก็ไม่ธรรมดา พบเลยครับปริศนามหาสนุกคู่นี้
ครับ ลมเพลมพัดร้อง

เป็นคนจร มาจาก

คน คนไทย คนคนใต้หรือคนไทย

หล่อแล้วก็เท่ด้วยครับเวลาร้องเพลงอะ

ตอนนี้ย้ายไปเข็นผักอยู่แถวๆสายใต้แล้ว

พี่แล้วเพลงนี้มันเกี่ยวข้องไงแบบ
การเชิดสิงโตของพวกพี่อะ

ฟังเพลงแล้วร้องเพลงนี้อาจจะมีพลังให้โดดได้

พวกพี่มีเพลงนี้ไว้แบบเหมือนผ่อนคลาย

ครับ ไม่เหมือนกันเลยนะ มึนตึ๊บ

คู่ที่สาม เอ้ยพบเลยครับคู่ที่สามครับ อะ คู่สามมาใช่

บอลลีลามกุฏร
บอลลีลามกูฏร
เชิญ

ไหนไหนโชว์โชว์โชว์

You wanna listen to. Talk about talk, it's the Lord Sack, you know it's kinda hasty. But the new thing, man, I'm trying to do. Pennies or a dollar or a bond or ว้าว โย่ น้ำ Yo. น้ำ เย่ Surprise. เหนื่อยคู่นี้

แล้วมันเกี่ยวข้องไงกับเชิดสิงโตครับ
เป็นงานอดิเรกที่ทำต่างหากครับผม อ๋อ

เอาล่ะแล้วนี่คือคู่ที่สามนะครับ
ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเชิญอีกสองคู่ขึ้นมาเลย

ใครคือนักเชิดสิงโตตัวจริง

นี่คือปริศนามหาสนุกทั้งสามคู่ครบแล้วครับ

จะเป็นการตอบรอบสุดท้ายของดารามหาสนุก ทั้งสามท่านแล้ว ค่ะ

คุณผู้ชมลองทายไปด้วยกันนะทายไปด้วยกัน

เฮ้ย คุณแซคทำไมคุณทิ้งเบอร์สอง

หลังจากที่ได้โชว์แบบศักยภาพของตัวเอง

มันต้องใช้ความความแข็งแรงแล้วก็ใช้ความแบบผิวไหว

ความผิวไหวน่าจะอยู่กับหมายเลขสามมากกว่า

ก็ไม่น่าเชื่อถือตั้งแต่แรกแล้วนะ
ก็คืออย่างที่เรามองว่าน่าจะเป็น

ที่ยึดหลักความแข็งแรงมากกว่า

คู่ไหนคือนักเชิดสิงโตตัวจริงของจังหวัดนครสวรรค์

เย็ด

เออ
บอกหมายเลขสองนะ หักป้ายทิ้งเลยนะ ก้าวมาข้างหน้าเลยครับ
ว่าแล้ว
คู่หมายเลขสองคือนักเชิดสิงโตตัวจริง

รสวรรค์

ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในช่วงท้าย

ปกติคุณทำอะไรครับ
ก็มีงานประจำทำแล้วก็เต้นบีบอยเสริมครับ

แล้วก็ ที่เป็นเต้น B-boy นี่คือของจริงเลย
หลักๆเขาเป็น บี-boy ครับ

โอเคผมไม่มาเลขสาม
ครับ โอเค

ก็ผมเป็นนักเรียนแล้วก็นักกีฬาครับ
เป็นนักเรียนนะครับ แล้วก็เป็นนักกีฬา

แต่ว่าเราจะใช้ท่ายากๆ เป็นเกณฑ์การให้คะแนนในการแข่งขันด้วยครับ เล่นกี่ปีนะเอาจริง ๆ แล้ว เล่นมา ห้า ปีครับ เป็น street workout ดูหน้าคุณฝนเป็น
เธอมาได้รอบหนึ่งเลยนะ โอ้โห แต่อันนี้ก็เป็นความหวังของรุ่น ใหม่ โอ้ผิดหวังมาก ค่ะ
ในการแบบดูแลตัวเองกับกีฬาแบบใหม่

อยู่สมาคมห่วงสิวนครสวรรค์

แล้วก็จะมีเจ้าพ่อเจ้าแม่เทพารักษ์ครับ

นี้ได้ไงครับ พี่หนอนพี่หนอนคือเล่นตั้งแต่เด็กเลยเหรอ ผมผมเล่นมาตั้งแต่เด็กๆผมเล่นเด็กเล่นปีสามเก้า โอ้ แล้ว ปีสามเก้า
พี่อะ ผมเล่นตั้งแต่อายุสิบขวบ
ท้ายเนี่ยหัวกับท้ายเนี่ยพี่ ใครสำคัญกว่ากัน
จริง ๆ แล้วความสำคัญคือมันสำคัญ
ต้องเป็นหนึ่งครับ ตอนแรกไม่เห็นพูดเงี้ย มัน แกล้งไง โกรธยังโกรธอยู่เนี่ยยังโกรธอยู่เนี่ย เออมันหลอกเราได้ เหมือนจะรีบไปเก็บเข่ง อันนี้ถามเป็นความรู้เพิ่ม

ไม่ได้มีเฉพาะแค่พี่ แต่ยังมีคนอื่นๆในหมวดของนักดนตรีอีกถูกไหม
ก็จะมีน้องๆอีกโอ้โหหลายสิบชีวิตเยอะๆครับเยอะ
พี่ทีนี้ไอตอนโชว์จริง ๆ ที่ตอนแรกเราเริ่มแบบนี้โชว์เมา โชว์ ง่วงโชว์กินผักอ่า ใช่ใช่
อันนี้มีจริงไหมที่มีมีนักแสดงเอามือออกมา

แต่จะจะจะจะไม่ถึงขนาดเอามือออกมาครับมันจะมีวิธี
มีวิธีกินพี่ช่วยทำจริง ๆ ให้เราดูได้ไหมครับว่ามันมันเป็นยังไงมัน เป็นยังไง?
เพราะว่าผมเคยได้ยินว่าการเชิดสิงโตที่สมบูรณ์แบบที่สุด
ต้องไม่รู้สึกว่ามีมนุษย์อยู่ข้างในสิงโต จริงไหมพี่?

เอาปรบมือ

เอ อ นี่น่ารักอะ เพื่อน
อ้องเตอร์เชิ้ร์

ได้ข่าวว่าวันนี้พี่ๆมีโชว์ใหญ่ด้วยใช่ไหม

ฝันอ่าใช่ครับฝันว่าสิงโตเนี่ยกระโดดบนแจกัน
คือเอาสิงโตจากกระโดดดอกเหมยธรรมดาเป็นกระโดดเป็นแจกันไปเลยครับ

ความฝันของนักเชิดสิงโตครับ

กลัวกลัวกลัวกลัวมีกลัวมี

ดูดิดูดิดูดิ

เยี่ยมมาก
เฮนกับตา

ตอนที่สิงโกโดดอดเหยียบแจนปืน
เฮ้ย
มันสนุกมากมันมีความสุขมากครับ
เฮ้ยมันสวยมากแล้วมันตระกาศตา
สีดีแบบนี้ให้เราถดหายได้เอง
โอ้โห
ไม่มันสวยมากแล้วมันตราการตา ว่า ครับผม
การตามากขอบคุณรายการ มากๆ ที่ทำ สิ่ง ดีๆแบบนี้ให้กับ คนไทยได้ เห็นขอบคุณ มากขอบคุณ มากครับแต่ จะกลับ แล้วเหรอจะกลับ แล้วเหรอ ยังยังครับ แต่สำหรับผม นะครับ ไม่ ยังไง
วิตนะครับที่ได้มีโอกาสได้นั่งดูโชว์เชิดสิงโต

ทั้งมีความน่ารักแล้วก็มีลุ้นไปด้วย

ที่ผ่านเข้าสู่รอบแจ็คพอตมหาสนุก
และเราต้องใช้วิธีการจับใหญ่กันนะครับ ครับผม เพราะไม่มีใครตอบถูกเลย
ไม่มีใครตอบถูกเลยสองแผ่นป้ายจะเป็นแผ่นป้ายที่เป็นรูปรถตุ๊กตุ๊ก
และมีอีกหนึ่งแผ่นป้ายเป็นแผ่นป้ายเดียวเลย

ใคร เลือกได้รถมหาสนุกเข้ารอบครับพี่ ค่ะ
ทีนี้พี่ฝนเป็น สุภาพ สตรี ให้พี่ฝนเลือก ก่อน เป็นผู้หญิงคนเดียวครับ เลือกค่ะ
ตอนที่เราเล่นเกมน่ะเราไม่ได้เลือกหมายเลขสองเลย ครับ
เราข้ามไปเลย หมายเลขสองไม่มีใครเลือก เลยเฮ้ยคิดเหมือน ผมเลยโถ

หนึ่ง สอง สาม
ยัง ยัง โอ้
เปิดเลย เพราะฉะนั้นแน่นอนคนที่เข้ารอบไปชิง
แจ็คพอตมูลค่าหนึ่งแสนบาทได้แก่คุณฝนธนสุนทร

โอเค กลับเข้าสู่รายการรถมหาสนุกนะคะ
และนี่คือช่วงแจ็คพอตมหาสนุกค่ะ
ช่วงแจ็คพอตมหาสนุก ดารามหาสนุก

จาก สิบสอง แผ่นป้ายให้ตรงกับ ห้า แผ่นป้าย
ที่ปริศนามหาสนุกตัวจริงเลือกไว้
แต่จะมีแผ่นป้ายหยุดเกมอีกหนึ่งแผ่นป้าย

แต่ถ้าสามารถเปิดได้ตรงกันหนึ่งคู่

ตรงกัน ห้า คู่ รับรางวัลแจ็คพอตหนึ่งแสนบาท
เอาละสิบสองแผ่นป้ายสนับสนุนโดย

ศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ทัพทิม

แปลว่าถ้าสมมุติว่าพี่ฝนเปิดเจอป้ายสถานที่ที่พี่เขาเลือก

วันนี้ก็ต้องขอบคุณตัวจริงแล้วครับนักเชิดสิงโต

นะคะขอบคุณค่ะ

ไทยประกันชีวิต

แผ่นที่สองเหรอคะฝ้ายลาย

ตำแหน่งไหน สาม สามค่ะ

คว้าแจ็คพอตมหาสนุกเราไปได้มากน้อยแค่ไหน

แต่แรกนะ

หมื่น

นี้เบนเน็ต เป็น

วัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์นะครับ

ขอให้ป้ายนี้ได้
ออกมาเป็นโอ้ ไม่ตรงนะครับ อันนี้คือมังกรทองนะครับพี่ฝนนะครับรับไปเลย สองหมื่น บาท โอ้แค่นี้ก็พอใจแล้ว เดี๋ยวเราเฉลยขอเฉลย

อยู่นี่เอง เองกอพระบูนะครับ โฮมี่ก็มี

อยู่นี่เลย Compact Brake นะ

ของเรานะครับอ๋ออยู่นี่เอง นี่ อ่าอยู่นี่อยู่

เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันด้วยดีกว่านะคะพี่อ๊อฟครับ
ดัชมิลดีไลท์นะคะ วัดคีรีวงศ์ อ๋อนี่ไงถ้าเรื่องนี้ก็ตรง
Family Guard นะคะ หอชมเมืองนครสวรรค์
ดิกุสโต้ค่ะ บึงบรเพชร บึงบรเพชร
คอมแพคเบรก เจดีศรีพุทธคยา วัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์ไทยประกันชีวิตนะคะ
สิงโตนครสวรรค์เบนเน็ตค่ะ มังกรทอง อ๋ออยู่นี่
ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ท่านนายกเทศมนตรีนครสวรรค์ ครับ
นายจิตตเกษมนิโรธนรัตน์ ครับ
ฝากมาเชิญชวนค่ะ ให้ทุกๆท่านเนี่ยมาเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์กันเยอะๆนะคะ
มาพักผ่อนก็ได้ใกล้ๆกรุงเทพเองแค่สอง
สามสิบเก้า เฮ้ยสองสามเก้าจากกรุงเทพถึงนครสวรรค์เลยอะบ้าบ้าบ้าบ้าบ้าบ้า สองร้อยสามสิบ
กิโลเมตรเองค่ะ มีสถาน ที่ท่อง เที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อ๋อก็ไม่ไกล นะ
เช่นอะไรครับเช่น โอ้สวยมาก ไม่ว่าจะเป็นพาสาร นี่จุดชมวิวนครสวรรค์
คลองยวนชวนรัก ที่บอกว่า feel เหมือนเกาหลีใช่ และหรืออุทยานสวรรค์แห่งนี้ โอ้ 안녕하세요 feel เกาหลี
นะ คะ ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะในอนาคตนี้ค่ะ สวย มากสวย มากค่ะ
เทศบาลเมืองนครสวรรค์นะคะเขากำลังสร้างองค์พระแม่กวนอิมค่ะ
ซึ่งใหญ่แล้วก็สูงถึง สี่สิบห้า เมตร ใช่และที่ สำคัญคือแกะสลักโดยช่างฝีมือจากประเทศจีนอีกด้วย โอ้โ หและ
เอาละก็เชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวนครสวรรค์กันนะครับ ขอบคุณคุณ ฝนธนสุนทร ครับขอบคุณครับ สวยมากๆค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ทุกวันเสาร์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ
คุณไม่ต้องมา เพราะเราจะไปหาคุณมาหาเมื่อไหร่ สนุกเมื่อนั้น มาที่ไหนสนุกที่นั่นนี่คือรายการรถมหา สนุ กรถมหา สนุก